จากสหรัฐนะคะเรามาต่อกันที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
หลังคาของอาคารแห่งหนึ่งพังถล่มลงมาบริเวณทางเท้า

แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะโชคดีไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกวินาที
ขณะที่หลังคาของอาคารสูงสามชั้นแห่งหนึ่ง
ทางตะวันตกของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ

ลงบนทางเท้าที่มีประชาชนและผู้สัญจรไปมาอย่างคับคั่ง
เฉียดศีรษะของชายรายหนึ่งที่เดินอยู่บริเวณใกล้เคียงไปนิดเดียวนะคะ
ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์โดยรอบ
แต่ก็ไม่มีรายงานว่าผู้ใดได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
พร้อมกับระบุด้วยนะคะว่าเจ้าของอาคารเดินทางไปต่างประเทศ
และอาคารหลังนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซม
และปรับปรุงขยับขยายในช่วงที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ขณะที่สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
เกิดจากลมกระโชกแรงพัดพาหลังคาจนพังถล่มลงมา
โดยในตอนนี้ถนนและทางเท้าก็กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้ว
หลังเจ้าหน้าที่เข้าเคลื่อนย้ายเศษซากปรักหักพังออกจากจุดที่เกิดเหตุค่ะ